คำถามที่มีไปยังสบคนะครับวันนี้สบคแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขตอบตรงกัน
ก็คือหลังจากที่ผ่านระยะสองที่ให้ผ่อนปลนกับกิจกรรมกิจการต่างไปสิบสี่วัน
เดี๋ยวประเมินนะว่าเฟสที่สามเนี่ยจะเปิดได้ไม่ได้อย่างไร
ตัวเลขจะอยู่แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยอันนี้เขาวางเกณฑ์เอาไว้แล้วนะครับ
แต่ดูตัวเลขวันนี้ก่อนนะครับวันนี้สบคแถลงเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะฮะนี่ฮะ เป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศบาเรนนะครับ
เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมแล้วก็ไปอยู่ในสถานที่กักตัวที่เป็นสถานที่ของรัฐนะครับ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกวันนี้สามสิบเอ็ดรายนะครับออกจากโรงพยาบาลได้และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ทำให้ตอนนี้นะครับถ้าเป็นตัวเลขสะสมเนี่ย
มีผู้ที่ยังติดเชื้อโควิดสิบเก้าและรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
อีกเก้าสิบรายเท่านั้นนะฮะ
เราป่วยสะสม สามพันสามสิบสี่ ราย
รักษาหายแล้ว สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด รายเสียชีวิตไปห้าสิบหกศพ
อยู่ในโรงพยาบาลอีกแค่เก้าสิบรายเท่านั้น
ส่วนเรื่องของพฤติกรรมของคนไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่านายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
มีบริษัทวิจัยในอังกฤษนะครับที่เปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ของประชาชนในประเทศอาเซียน
พบว่าคนไทยมีพฤติกรรมในการใส่หน้ากากอนามัย
และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลสูงที่สุดในอาเซียนนะฮะ นี่ฮะ
สูงที่สุดนะครับร้อยละเก้าสิบห้านะ
เพราะว่าเราให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี
ดีมากนะคะทำให้ตัวเลขก็เป็นที่น่าพอใจต่อเนื่องเลย
ถูกต้องอันนี้ต้องชื่นชมทุกคนแต่ก็กาดอย่าตกนะฮะ
ต้องช่วยกันไปเรื่อยนะครับแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องที่กลุ่มผู้ประกอบกิจการที่ยังไม่ได้รับการผ่อนปลน
ทั้งในระยะที่หนึ่งและระยะที่สองได้ร้องขอให้สบค.
อนุญาตให้เปิดบริการได้ เพราะตอนนี้เดือดร้อนเหลือเกิน
อย่างกลุ่มนวดใช่ไหม นวดแผ่ นโบราณเนี่ยเขาก็ไปร้องขอนะครับ ใช
โศกสบคบอกว่าทางสบคทางรัฐบาล
ก็ทราบถึงความจำเป็นในการหาเลี้ยงชีพ
แต่การประกาศผ่อนปลนกิจการและกิจกรรมอะไรนั้น
คณะกรรมการของสบคจะต้องประเมินจากชุดข้อมูล
เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อเปิดไปแล้วให้ทำไปแล้ว
ดำเนินกิจกรรมกิจการไปแล้วประชาชนทุกคนจะปลอดภัย
หากสถานการณ์ยังคงที่แบบนี้นะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ตัวเลขหลักเดียวแบบนี้เป็นแบบนี้ทุกวัน
วันละคนสองคนห้าคนเจ็ดคนก็แล้วแต่นะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ไปจนครบสิบสี่วันหลังการประกาศระยะที่สอง
เราประกาศระยะที่สองก็สิบเจ็ดพฤษภาคม

วันท่านนับนิ้วดูแล้วก็สามสิบเอ็ดพฤษภาคม

ถ้าสิบสี่วันนี้ตัวเลขยังแบบไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบเยอะแยะเนี่ย
สบคก็จะพิจารณาประกาศผ่อนปลนในระยะที่สามต่อไป
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เห็นตรงกันนะครับบอกว่าต้องดูไปอีกสองสัปดาห์นะครับ
หรือว่าสิบสี่วันตามระยะการฟักตัวของโรคโควิดสิบเก้านะ
ถ้าเกิดดีขึ้นก็จะเปิดให้นะฮะคุณอนุทินวันนี้ถึงขั้นบอกว่า
ผมนี่ก็จุดทูปทุกวันนะจุดทูปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน
ว่าให้สถานการณ์นิ่งนะเมื่อสถานการณ์นิ่งแล้วสามารถที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
ประเทศไทยเราคุมได้แล้วเรา ไม่ไปติดหนักอะไรแล้วปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว
แม้จะไม่มีวัคซีนไม่มียาเนี่ยตรงนี้ก็จะผ่อนปลนผ่อนคลายในเฟสต่อไป
อืมนะคะดังนั้นเรายังต้องร่วมมือกันแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ใช่ครับ